เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
จากนี้นะคะยังมีปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฝนเข้ามาตกหนักในประเทศไทยของเรา
นั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่หอบนำฝนเข้ามาตกค่ะ
ทำให้ฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ
โอกาสที่จะเห็นแสงแดดในสัปดาห์นี้มีค่อนข้างน้อย
พื้นที่รุ่มระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วย
ส่วนพายุอัศนีนะคะคาดว่าจะสลายตัวไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ สวัสดีค่ะ